คลิปชวนขนหัวลุกข้างหลังเรานี่
มายังไงงูเป็นร้อยตัวเลยพี่ปุ้ยพี่เบิร์

คุณผู้ชมลองดูฮะทำใจดีดูพร้อมกัน
ยังงูสิง ฮะ โอ้หนัก Yes, the snake. Many, many snake. เอาไปลงมาอย่างเอาขึ้นมาอยู่
ก็มันไข่ออกมานะกา
เล็บเล็บเล็บเล็บเนี่ย

นี่แกหยิบมือเปล่าเลยคุณผู้ชม
เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นที่ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่
มันมีการปล่อยน้ำจากอ่างเก็บน้ำหนองเขียวที่อยู่ข้างศูนย์ราชการนี่แหละ
น้ำก็เลยหลากเข้าไปในท่อระบายน้ำครับ

ตรงนั้นมีรังงูอยู่ พอไปท่วมปุ๊บงูก็ลอยมาจนถึงท่อพักน้ำหลังสำนักงานประกันสังคม
ก็มีคนไปเห็นลูกงูเนี่ยไหว้หนีตายอยู่ในนั้นแหละ

ลุงชูครับเจ้าของมือปราบงู มือที่จับงูขึ้นมาเนี่ยนะ
ลุงชูกับกลุ่มคนใจบุญก็เลยช่วยกันยกตระแกงเหล็กปิดฝาท่อเนี่ยยกออกมา
แล้วก็ช่วยกันจับคนละไม้คนละมือจับมาเป็นร้อยตัวเลย
นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในที่ปลอดภัยต่อไปครับ
แล้วงูพันธุ์อะไรเนี่ยไอ้งูที่จับขึ้นมาเนี่ยเป็นงูสายสอครับเขาบอก
งูสายสอเนี่ยไม่มีพิษแล้วก็ปกติเป็นงูที่รักสงบด้วย
แต่อย่าไปรบกวนมันนะมันดุร้ายได้นะ
แล้วตัวโตเต็มวัยจะมีสีและลักษณะคล้ายกับงูเห่าเลยครับ
แต่ว่าลำตัวเนี่ยเล็กกว่าแต่ถึงจะเป็นงูไม่มีพิษ
โอ้ย นึกว่าลูกออสหรือปลาไหล